ตอนนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อยู่ในพื้นที่แถวแถวท้องสนามหลวงนะครับ
จุดที่เป็นบริเวณรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
จุดนี้เนี่ยมีการตั้งโต๊ะเพื่อจะล่ารายชื่อของ
ในการยื่นเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูลด้วยนะฮะ

คู่ขนานกับการชุมนุมของทางกลุ่มผู้ชุมนุม

บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ทางเข้าบริเวณท้องสนามหลวง

ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมกันจำนวนมากเลยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ก่อน

เป็นหุ่นรูปปั้นทหารนะครับ
ทำจากฟางที่มีประชาชนเนี่ยเอามาตั้งเอาไว้
แล้วก็เขียนป้ายชัดเจนด้วยนะครับบอกว่า
ผมคือตัวแทนของรัฐบาลทหารอยากบอกอะไรเชิญเลยนะครับ
โดยให้ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยนะครับ

แล้วก็ปักไว้ที่หุ่นตรงนี้ได้
ซึ่งก็มีประชาชนเนี่ยมาเขียนกันจำนวนมากนะครับ

ที่เห็นอยู่นี้คือเวทีนะครับที่
ร่วมให้ประชาชนที่มาชุมนุมเนี่ยนะฮะ
ช่วยกันร่วมกันร่วมสร้างร่วมร่างธรรมนูล

ซึ่งทางกลุ่มนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้ว่า

แต่ตอนนี้เนี่ยนะมีประชาชนมาร่วมลงรายชื่อเนี่ย

ถือว่าเกินเป้าที่ตั้งเอาไว้
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่เขาลงทะเบียนกันนะครับ

ก็ต่อแถวกันค่อนข้างมากนะครับ
บรรยากาศคึกคักตลอดตั้งแต่เช้า
ประชาชนมาเดินทางมาร่วมลงชื่อกัน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ทะลุไปแปดหมื่นแล้ว

จะให้มีคนมาร่วมลงชื่อเนี่ย
สักหนึ่งแสนรายชื่อก็ถือได้ว่ามากแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปลองสอบถาม
ประชาชนที่มาร่วมลงชื่อกันหน่อยนะครับ
โทษนะคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
อันนี้คือมาร่วมลงชื่อแก้ไขรัฐมนูลใช่ไหม

ทำไมถึงอยากจะร่วมลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้

จากกฎหมายจากรัฐธรรมนูญที่

วันนี้เดินทางมาจากที่ไหน

ที่มีความตื่นตัว

ประชาชนที่มาร่วมลงชื่อนะครับ

ร่วมลงชื่อกันเยอะอย่าง อ๋อตั้งแต่

คือแบบคนเยอะมากตอนนี้ทั้งแปดตัวคือแบบคิวยาวเลยครับ

คือเราต้องการที่จะร่วมลื้อร่างแล้วก็สร้าง
รัฐธรรมนูลใหม่ครับที่มาจากอำนาจของประชาชน

รัฐมนุนหกสิบเนี่ยสร้างปัญหาให้กับสังคมไทย

มันเพียงมันพอแล้วเราไม่อยากให้
เห็นคนมาวันนี้เยอะแยะเลยรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกดีใจนะครับผมว่าจริงๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่มหาลัยเหมือนกันก็เคยไปเปิดแล้วก็พอมาวันนี้เนี่ยเราก็รู้สึกดีใจขึ้นอีกใจชื้นขึ้นเยอะเลยมากที่ว่าทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ที่ทุกคนเนี่ย พึงมีและพึงที่จะได้รับนะครับแล้วก็ แรงเราเชื่อว่าแรงกระเพื่อมแล้วก็สิ่งที่เราจะส่งต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดเล็กๆที่จะ
กิจกรรมกันจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการต่อแถวที่จะลงชื่อกัน เยอะพอสมควรนะครับ
แสดงสัญลักษณ์นะครับเพื่อที่จะ ให้ดูว่าการชุมนุมครั้งนี้นั้นของพวก
เขานั้นมีพลังมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ก็เป็น หนังสือแล้วก็ภาพถ่ายนะครับ
รวมไปถึงข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้มาร่วมกันนะครับ
เพ้นสีรวมไปถึง มีให้ประชาชนมาร่วมลงชื่อ
ลงโปสการ์ดแล้วก็นี่ก็มาเพ้นสีที่จะ ร่วมชุมนุมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็มีทั้งบอดี้เพ้นท์แล้วก็เพ้นตามตัวก็เพ้นเป็นสีต่างสีรุ้ง
ก็แล้วแต่ที่ใครจะมาเพ้นนะครับก็เป็นพลังของนักศึกษาที่มาร่วม
แสดงกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศสดตอนนี้ให้คุณผู้ชมดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับยังขึ้นอยู่เรื่อย
แล้วก็เชื่อว่าคืนนี้น่าจะแตะหนึ่งแสนรายชื่อนะครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่า
บรรยากาศกลางคืนจะเป็นอย่างไรกันต่อและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับ
ที่บริเวณหน้าร้านพระแม่ธรณีบีบมวยผมศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ ขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
นี่ก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของการชุมนุมณขณะนี้นะครับ ใช่ครับ